สมัชชาคนจนหลายร้อยคนมาชูป้ายเรียกร้องให้ช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินทำกิน
ปปชได้เรียกนายมงคลกิจมาชี้แจงเรื่องของมูลค่าพระเครื่องหลายร้อยล้าน
ที่ได้ยื่นบัญชีทรัพย์สินกับปปชเอาไว้นะครับ

นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์สสพักไทยศรีวิไล
หลังจากสร้างความฮือฮายื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.
ว่าเป็นผู้ครอบครองพระเครื่องหายากมูลค่ารวมกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท
ซึ่งไฮไลท์คือพระกริ่งปาวเรศเนื้อทองคำมูลค่า ห้าสิบ ล้านบาท
ในวันนี้เจ้าตัวได้หอบพระเครื่องเกือบสิบองค์มาแสดงต่อสำนักบัญชีทรัพย์สินของปปช.

โดยนางสาวสุภาปิยจิตติกรรมการปปชมาซักถามด้วยตัวเอง
ซึ่งใช้เวลานานกว่า สี่ ชั่วโมง
นายมงคลกิจยอมรับว่าประเมินราคาพระกิ่งปวเรศจากดุลพินิจส่วนตัว
ประกอบกับข้อมูลตามอินเตอร์เน็ตที่เผยราคาพระเครื่องของเสียวิชัย
และพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงที่ครอบครองพระกิ่งปวเลศเนื้อโลหะ
ซึ่งมีมูลค่า สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาท
แต่ของตัวเองเป็นเนื้อทองจึงมีราคาสูงกว่า
พร้อมเมินความเห็นจากเซียนพระที่ออกมาดักคอ
ว่าพระกิ่งปวเรศไม่มีการผลิตด้วยเนื้อทองคำ
นอกจากนี้ยังตอกย้ำถึงพุทธคุณของพระเครื่ององค์นี้
ซึ่งแม้แต่กรรมการปปชเองก็สัมผัสได้
เขาบอกว่าในบรรดาพระทั้งหมดเนี่ยเขารู้สึกว่า
เขาจับพระกิ่งปวเรศแล้วรู้สึกมีพลัง
มีพลังรู้สึกถึงบารมี
ส่วนประเด็นเรื่องของการขอแก้ไขเพลงชาติ
จนถูกตอกกลับถึงความไม่เหมาะสมนั้น

ที่ต้องการให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้
เพราะหากไปดูที่มาของเพลงชาติไทย

ทำให้ไม่มีเนื้อหาเทิดทูลสถาบันพระมหากษัตริย์
ดังนั้นการแก้ไขอาจจะใช้ทำนองเดิม
เพียงแต่เปลี่ยนเนื้อหาไปเท่านั้น
และเห็นว่าเมื่อได้พูดเรื่องนี้ในสภาไปแล้ว

ที่จะส่งหนังสือไปถึงนายกรัฐมนตรี
ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรี
ว่าจะคงมรดกของคณะราษฎรไว้หรือไม่
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

มองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรพูดในที่สาธารณะ ชักไปกันใหญ่เอเเอ้ยนะก็ไปเอาคน ที่ประชาชนก็เลือกไม่ไม่ครบมากันแน่ไม่ถึงเจ็ด หมื่นหนึ่งอะคะแนนยังพึงมียังไม่ถึงเข้ามาตั้งเยอะ
สนับสนุนรัฐบาลกันเนี่ยมันก็เกิดปัญหาอย่างเงี้ยจะเป็นหัวหน้าฝ่ายค้านอิสระบ้าง

เดี๋ยวเอาระเบิด เอาสารเสริญเข้ามา

นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
นำคณะลงพื้นที่อำเภอราศีสไลย

เพื่อเดินเครื่องจักรโรงอบพันธุ์ข้าวชุมชน
และทดสอบระบบคุณภาพข้าว
โดยก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปถึงโรงเรียนลาศรีสไล
ที่ใช้เป็นสนามลงจอดเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว
ก็มีกลุ่มสมัชชาคนจนและกลุ่มมวลชน
จากจังหวัดต่างรวม สิบห้า กลุ่ม

มาชุมนุมชูป้ายเรียกร้องขอให้รัฐบาล
แก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินทำกินของประชาชน
รวมถึงขอให้แก้ไขปัญหาผู้ที่ได้รับผลกระทบ
จากเขื่อนหัวนาและเขื่อนลาศรีสไล

จนเกิดการกระทบกระทั่งกันเล็กน้อย
ก่อนที่รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง

จนมวลชนสลายการชุมนุมในที่สุด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน